สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
พอเข้าสู่เดือนใหม่ค่ะชีวิตของเราก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรื่องร้ายก็ได้ผ่านไปเรื่องดีก็จะเข้ามาแทนที่ค่ะ
เหมือนกับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
เรียกว่าดวงการเงินดีอย่างมากมีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิดในวงการเศรษฐีใหม่ค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหม่ค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงศ์นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการกรอบโกยของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะ
เมื่อแต้มบุญทำงานวาสนาก็มาเยือนนะคะอยู่ดีๆก็จะมีโอกาสทางการเงิน
เข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงค่ะชาวราศีสิงศ์นะคะ
ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะคุณจะมีโอกาสได้หมุนเงิน
ได้จับเงินก้อนใหญ่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะหากเราโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินของชาวราศีตุลนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าในช่วงนี้ดวงการเงินของชาวราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆเลยนะคะ
ในช่วงนี้รายได้รายลับของชาวราศีตุลจะมีเข้ามาในกระเป๋าอย่างต่อเนื่องค่ะ
แถมชาวราศีตุลนะคะจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะจากงานบางอย่างที่ไม่เปิดเผยเป็นงานลับๆที่ทำส่วนตัวค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะหากชาวราศีตุลคนไหนกำลังหวังในเรื่องของการเสี่ยงดวงหรือว่าการลงทุนระยะสั้นค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าดวงของคุณมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ มีโอกาสที่จะได้ลาภเล็กๆน้อยๆพอให้ได้ชื่นใจในช่วงนี้ค่ะ
ส่วนราศีที่ดวงชะตาดีมากที่สุดในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกถือว่าดีขึ้นในทุกๆเรื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภค่ะ
แต่หมอไก่ขอเบรกชาวราศีพิจิกเอาไว้นิดนึงนะคะดวงการเงินของคุณดีจริงๆค่ะคือมีรายได้มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่พอเวลาที่คุณมีรายได้เข้ามาปุ๊บก็จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปทันทีค่ะหรือเราจะเรียกว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วก็ได้นะคะ
แต่ถ้าชาวราศีพิจิกค่ะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะวางแผนในเรื่องของการเงินให้รัดกุม
เน้นในเรื่องของการออมเงินเป็นหลักก็จะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเศรษฐีได้ไม่ยากนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่สามราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปค่ะ
เพราะว่าวันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงโชคลาภมาฝากกันค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะก็คือการบูชาพระในบ้านค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำนะคะให้คุณค่ะหาพวงมาลัยดอกมะลิสักพวงหนึ่งนะคะ
ไปถวายพระค่ะหรือว่าถ้าหาไม่ได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นการถวายเป็นน้ำเปล่านะคะน้ำสะอาดแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน
ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภได้เป็นอย่างดีค่ะ
เคล็ดลับหนึ่งนะคะถือว่าเป็นเคล็ดลับเด็ดเลยค่ะ
นั่นก็คือการท่องคาถาหัวใจเศรษฐีนะคะ
ขอแนะนำว่าให้คุณค่ะตั้งสมาธิให้ดีนะคะ
แล้วก็ท่องนโมสามจบจากนั้นนะคะท่องคาถาหัวใจเศรษฐี
จำนวนเท่ากับอายุย่างของคุณอายุย่างก็คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่งนะคะ
ถ้าท่องตามนี้แบบมีสมาธิและมีความตั้งใจรับรองว่าโชคลาภจะบังเกิดอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง